คือตอนนี้เนี่ยมีกาดของผู้ชุมนุม พยายามที่จะเอาแผงรั้วเหล็กนะครับ ไปขยายพื้นที่
เพื่อให้คนผู้ชุมนุมที่มาอยู่เรื่อยเนี่ยนะฮะมาชุมนุมกันในพื้นที่บนถนน

ทำให้ตอนนี้เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลราชวิถีล่ะ
ฝั่งที่กล้องอยู่เนี่ยนะฮะเป็นลงฝั่งโรงพยาบาลราชวิถี
ตรงนั้นร้านยาจะเยอะ แล้วก็ พยายาม ที่จะให้บรรยากาศบริเวณ หน้าโรงพยาบาล
ตอนนี้ได้ได้เอา แผงกั้นนะครับจากบริเวณเกาะกลางถนนนะครับ
เอามาตั้งเป็นแขวงเป็นแผงกั้นไว้นะครับ

เนื่องจากว่าเพื่อเป็นการกรอบป้องกัน
ก็จะเห็นว่าเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ

กลุ่มผู้ชุมนุมส่วนใหญ่นะครับ

อันนี้ถือว่าเป็น แนวแผงกั้น

ก็คือโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะฮะ
ก่อนหน้านี้นะครับก็ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ

ตำรวจอยู่โรงพยาบาลมงกุฎพระมงกุฎ

ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็เลยจำเป็นที่จะต้อง
เอาแผงกั้นบริเวณตรงนี้ฮะ
จากที่ตั้งแนวบริเวณตรงนี้
ก็จะเอามาทำเป็นแผลกั้นไว้นะครับ
เพื่อ ป้องกันทางเจ้าหน้าที่มานะฮะ

เหมือนตอนนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับก็

พยายามที่จะปรึกษาหาลือกันนะครับว่า
จะวางแนวกั้น ทางเจ้าหน้าที่อย่างไรนะครับ

ที่ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ตรงนี้นะครับ

กำลังปรึกษาพูดคุยกันอยู่

ต้องสามัคคีคือพลังนะครับ

นี่คือทางกลุ่มกาดของ

คุณผู้ชมครับนี่คือเหมือนเป็นด่านแรก
ที่จะเข้าถึงกลุ่มผู้ชุมนุมที่

ส่วนความเคลื่อนไหวบริเวณโดยรอบนะครับ
ก็ ยังคงไม่เห็นเจ้าหน้าที่
ตำรวจนะครับมาบริเวณนี้เท่าไหร่นะครับ
จะมีทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่ทยอยเดินทาง

เนื่องจากว่าการสัญจรตรงนี้ปิดไว้หมดแล้วนะครับ
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับ